อุทัยธานีค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
มันเป็นปัญหาเดิมเรื่องเดิมที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เรื่องของการเมาและทะเลาะวิวาส
เหตุการณ์นี้นะคะก็คือนั่งดื่มเหล้ากันด้วยกัน
พอดื่มเหล้าแล้วก็เมาพอเมาปุ๊บพูดอะไรมันก็เหมือนไม่เข้าหู
พอเมาพูดจาไม่เข้าหูถึงขั้นแทงกันตายเลยนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะตำรวจภูทรสว่างอารมณ์ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์แทงกันตายที่สาลาสังสรรค์ข้างบ้าน
บ้านเลขที่สิบสามหมู่สองที่ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ผู้เสียชีวิตคือนายพลายแก้วพันมหาหรือในแก้วนะคะ
อายุห้าสิบห้า นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างโต๊ะ
ก็คือเป็นโต๊ะที่นั่งดื่มนั่งกินกันเนี่ยค่ะเสียชีวิตอยู่ข้างโต๊ะเลย
สภาพศพก็คือถูกแทงที่กลางหน้าอกนะคะคือเข้าที่บริเวณลิ้นปี่หนึ่งแผล
ที่ราวนมอีกหนึ่งแผล หางคิ้วขวาอีกหนึ่งแผลค่ะ
นี่นะคะสภาพศพของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตเป็นนักการพันโรงนะคะ
บนโต๊ะค่ะที่เขาล้อมวงดื่มกันเนี่ยนะคะก็ยังมีขวดเหล้าขาวหนึ่งขวด
ก็มีแก้วอะค่ะแก้วดื่มเหล้ากันเนี่ยสำหรับเหล้าขาวอะนะ
มีแก้วพลาสติกด้วยมีกระเป๋าสะพายข้างหนึ่งใบมีจาน
จานยังมีเลือดอยู่เลยนะคะใต้โต๊ะค่ะมีขวดเหล้าขาวที่กินหมดแล้ว
วางกระจัดกระจายอยู่สามขวดนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่า
ตัวผู้ตายเขาเป็นนักการพันโรงอยู่ที่โรงเรียนที่บ้านทุ่งสงบ
ช่วงเย็นเมื่อวานเป็นวันหยุดพอดีค่ะแล้วก็ฝนตกพร่ำบรรยากาศดี
ก็เลยชวนเพื่อนมาล้อมวงดื่มเหล้าขาวกันเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันเป็นประจำนะคะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเมาก็มีปากเสียงทะเลาะกันค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครนี่คือสภาพบนโต๊ะดูสิคะ
จานยังมีเลือดเลยนะคะโอ้โหผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายนรงดิตเจริญ
หรือในโรงอายุห้าสิบห้าปี หลังก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
เราก็ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะคะ ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
สองคน นายก้องยศกาดธัญกรหรือในกล้องอายุสามสิบปี
กับนายนรงคล้องกล้องวานหรือโกร่อนเพื่อนของผู้ตายนะคะ
สองคนนี้ พาคุณระวีการทีมข่าวของเราไปดูเลย
จุดเกิดเหตุก็ยังมีกองเลือดอยู่เลยนะคะ
บนโต๊ะก็ยังมีคราบเลือดเต็มเลยนะคะ คราบเลือดอยู่บนโต๊ะ
อยู่ที่เสาอยู่ที่พื้น กองเหล้าขาวขวดเหล้าก็ยังมีอยู่
เขาก็กั้นพื้นที่เอาไว้ คือทั้งสองคนนี้เขายืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ลุงแก้วผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นคนดีมากนะคะชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
ใครขอให้ไปช่วยซ่อมบ้านทำอะไรเนี่ยไปทุกครั้งไปช่วยตลอด
ครั้งนี้ลุงแก้วก็เพิ่งรับจ้างซ่อมประตูให้กับชาวบ้านเสร็จ
พอเสร็จปุ๊บก็เลยมานั่งล้อมวงกินเหล้ากัน
ทีนี้ค่ะสองคนนี้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุก็ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่สี่คน
ในกล้องเล่าว่าตัวในกล้องเองเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ฝั่งเดียวกันกับในแก้วผู้ตาย
อยู่ตรงลำโพงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
แล้วสังเกตเห็นในแก้วกับในโรงผู้ก่อเหตุเริ่มเมาแล้ว
พอเมาแล้วเนี่ยนะโอ้โหในรงเรียกในแก้วว่าไอ้แก้ว
คือปกติเรียกพี่แก้ว พอเล่าเข้าปากพอเมาเปลี่ยนจากพี่เป็นไอ้
เรียกว่าไอ้แก้ว เรียกไอ้ไม่พอลุกขึ้นมากอดคอเลย ครับ
แล้วก็ทะเลาะกันนะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่พักหนึ่ง
ตัวในกล้องบอกว่าเห็นท่าไม่ดีก็เลยลุกออกมา
โกร่อนเพื่อนของผู้ตายที่อยู่นั่งข้างผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
ก็ตอนที่นั่งล้อวงกินเหล้าก็คุยกันเรื่องปกติทั่วไปนะ
แต่เท่าที่จำได้เหมือนกับว่าในรงเนี่ยพูดวกมาถึงเรื่องครอบครัวของผู้ตาย
ครับซึ่งตอนนั้นก็เมากันแล้วอะค่ะหันมาอีกทีคือ
ในรงเอามีดจ้วงแทงผู้ตายเลือดท่วมเลย
ห้ามก็ห้ามไม่ทันแล้วพอแทงปุ๊บในโรงนี่หนีเลยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายหนีไปเลย
มันพกไปแล้วไอ้มีดแต่ว่ามันฟันไอ้ที่ด้านไหนก็ไอ้ด้านซ้ายใช่มั้งเพราะ
ด้านขวา แล้วมันกอดคอจ้วงแทงแบบนี้เลย
มันจะใครใครไปห้ามแทงตรงไหนไม่ใช่แทงคอแล้วแทงลำไส้ลำพุงนี่แหละ

ยังไงตอนนั้นคุณลุงตะโกนห้าม
มึงทำอะไรแบบนั้นแล้วคนตายก็นอนหงายแผลแล้ว
มันก็ขับรถมอไซค์ไปโอ้โห มันสยองจริงผมก็ไม่รู้แต่ตัวนั้น
ในฐานะที่คุณลุงก็เป็นเพื่อน เพื่อนกันนี่แหละกินเหล้าด้วยกันเนี่ย
คนที่ก่อเหตุก็มอบตัวถ้าท่านหนีหนีคงจะหนีไม่พ้นหรอกมันอย่าไปฆ่าตัวตายเลย
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดทุ่งสงบอำเภอสว่างอารมณ์ค่ะ
เป็นสถานที่จัดงานศพให้กับในแก้วนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับลูกสาวของในแก้วอายุสามสิบ
ลูกสาวบอกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่พ่อเป็นนักการพันโรงหารายได้
ทำงานพิเศษรับจ้างทำงานก่อสร้างเนี่ยนะพ่อแบบขยันทำงานมาก
เป็นคนดีไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับใคร
แต่ก็มีบ้างแหละเรื่องของการดื่มล่งดื่มเหล้า
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงต้องทำร้ายกันขนาดนี้
เพราะปกติก็รู้จักกันก็เคยดื่มเหล้าด้วยกันนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหากันนะระหว่างตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
เป็นญาติห่างห่างกันด้วยซ้ำนี่นะคะ
คือเหมือนกับว่าพี่สาวของพ่อตัวลูกสาวเล่าให้ฟังนะ
พี่สาวของพ่อเคยไปเป็นภรรยาของพ่อนายนรงค์ แต่เลิกกันไปแล้ว
ดังนั้นเนี่ยนายนรงมาก่อเหตุแบบนี้มามอบตัวเถอะอย่าหนีเลย
แล้วก็มาขอขมาศพจะดีกว่า
พ่อกลับมาหุงข้าวให้น้องกินแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกหน่อยนะ แล้วน้องพ่อออกไปแป๊บนึง
แล้วน้องก็ตามไป เลยไปจากพ่อ ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็โทรศัพท์ไปบอกว่าพ่อโดนแทง เสียแล้วนะ แล้วน้องก็กลับมามาไม่ทัน
ไม่ทันเขา น้องก็ทำอะไรไม่ถูกตกใจแล้วพ่อก็มา โดนแทงอย่างเงี้ยแล้วน้องหนู
จะอยู่ยังไง เดียวได้ เป็นครั้งสุดท้ายที่ ใช่ แต่หนูก็ขอให้คนทำร้ายพ่อ มาขอขมาศพพ่อ
ขอให้จับได้ไว อย่าให้เกิดปัญหาอะไรเลยนะ

แทงพ่อหนูเหมือนอยู่ข้างถนน
พ่อเป็นคนดีพ่อไม่เคยมีทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ไม่เคยมีปัญหากับใครพ่อหนูดีมากเลยนะ
ทำแต่งานเลี้ยงลูกหาเงินให้ลูกใช้
หนูเงินขาดแคลนอะไรพ่อก็หายให้ให้ลูกได้
ตอนนี้หนูก็กลัวเหมือนกันนะพี่
กลัวเขามาทำร้ายน้องทำร้ายครอบครัวหนู

ทีมข่าวก็พยายามหาเบาะแสของนายนรงผู้ก่อเหตุนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยไปเจอแม่ของนายนรง
คุณแม่ก็อายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
คุณแม่คุยกับทีมข่าวของเราไปเนี่ยนะคะร้องไห้ไปน้ำตาไหลตลอด
บอกตกใจมากที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้
ทีมข่าวก็ถามว่า พี่สาวของผู้ตายเคยเป็นภรรยาคนที่สองของสามีเธอจริงไหม

แต่เรื่องที่ผ่านมามันก็ยี่สิบปีแล้วอะค่ะ
นี่คือหน้าตาของนายนรงผู้ก่อเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนี่ทีมข่าวของเราคุยกับแม่ของนายนรงอยู่
คือแม่บอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ

พี่สาวของผู้ตายก็ให้สามีกลับมาอยู่กับเธอ
เธอก็ดูแลมาจนถึงตอนนี้
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าลูกชายไปโกรธอะไรในแก้ว

แต่ก็ไม่รู้จริงว่าลูกไปอยู่ที่ไหน
ก็ฝากบอกผ่านสื่อก็แล้วกัน
ถ้าลูกดูอยู่เนี่ยมอบตัวเถอะ ตกใจสิคะ ลูกแบบไหนล่ะเราก็รัก
หมดทุกคนแน่นอนลูกอะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำเพราะอะไร แสดงว่าลูกเมื่อคืนไม่กลับมาที่บ้าน

ไม่รู้เพราะเขาไม่ค่อยมาหากันนะ
ฝากบอกนรงค์ ให้กลับมามอบตัวลูก

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวนะคะ
นี่คือหน้าตาของนายนรงนะคะ

ก็จะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีเบาะแสว่านายนรงคนนี้เนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปในป่า
เรื่องต้นตอนนี้เชื่อว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าใครเจอนายนรง
หรือว่าเห็นอยู่ตรงไหนไปหลบอยู่ที่ไหน

มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เขายืนยันชัดเจนว่าก่อเหตุเอาไว้นะฮะ